ช่วงนี้มาดูความขึ้นหน้านะคะสำหรับคดีที่
พี่สาวอายุสิบเจ็ดปี
หลอกน้องสาวอายุ สิบสอง ปี ซึ่งเป็นออทิสติก
ให้แฟนนุ่มอายุประมาณ ยี่สิบ ปีข่มขืน
จากนั้นนะคะก็มัดมือมัดเท้าคุณย่าซึ่งอยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะ
ขโมยเอาทรัพย์สินหลบหนีไปทั้งสองคน
เรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเพราะว่าไปเกิดกับเด็กสิบสองปี
และยังเป็นออทิสติกอีกด้วยก็เลยได้รับความสนใจจากสังคม
ตำรวจทำหน้าที่ได้อย่างรวดเร็วนะคะจับกลุ่มสองคนนี้ได้แล้วนะคะ
ผู้ชายชื่อว่าในหมอกส่วนผู้หญิงเปิดเผยรายชื่อไม่ได้
เพราะว่ายังเป็นเยาวชนอยู่อายุสิบเจ็ดปีนะคะ

นายสันหพิษโกนใบหรือหมอกพร้อมแฟนสาวอายุสิบเจ็ดปี
ถูกตำรวจภูทรสะดาวจังหวัดสงขลาจับกลุ่ม
ขณะที่กำลังหลบหนีด้วยการนั่งรถโดยสาร
อยู่ที่บริเวณบ้านเนินขุมทองตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
เจ้าหน้าที่เข้าจับกลุ่มตัวทั้งสองคนทั้งสองคนนะคะ
และนำตัวมาสอบปากคำที่สพสะดาวค่ะ
โดยมีพันธ์ตำรวจเอกอนุรุษอิ่มอาบ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสงขลา
เดินทางมาสอบปากคำด้วยตัวเองนะคะ
โดยในหมอกผู้ต้องหาคนนี้ที่เป็นแฟนนุ่ม
ให้การภาคเศษว่าตัวเองไม่ได้ลงมือข่มขืน
แต่แฟนสาวแกล้งน้องสาว
ลักษณะที่ทำให้เกิดรอยหรือว่ามีบาดแผลที่อวัยวะเพศ
เขาบอกแบบนี้นะเขาไม่ได้ข่มขืนนะคะ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันข่มขืน
กระทำชำราวเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปี
ร่วมกันลักทรัพย์และทำร้ายร่างกายค่ะ
ส่วนแฟนสาวซึ่งเป็นหญิงสาวอายุสิบเจ็ดปีเนี่ยนะคะ

ช่วงสอบปากคำ อาการเครียดชัดเจนเลยนะ
และช่วงที่เดินเข้าไปก็ก้มหน้าก้มตาตลอดเวลา
ตั้งแต่ทางเข้าจนถึงห้องสอบสวนเลย
ขณะเดียวกันมีข้อมูลมาว่าทั้งสองคนเสพยาเสพติดด้วย

ยานรกนี่เองที่ทำให้พฤติกรรมทั้งคู่เปลี่ยนนะคะ
จากสัตว์ประเสริฐเป็นมนุษย์อยู่ดีก็เป็นสัตว์เดรฉานเลย

ให้คนอื่นผู้ชายอื่นมาข่มขืนน้องสาวตัวเองแท้

ค่ะซึ่งเขาก็บอกว่าอาจจะเสพยาช่วงนั้น
มืนเมาแล้วก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวก่อเหตุขึ้นไป
นายหมอกคนนี้กลับไปดูประวัติกันสักนิดหนึ่งนะคะ
เคยมีประวัติถูกตำรวจจับกลุ่มในข้อหาบุกรุก
เพื่อพยายามข่มขืนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาแล้ว
และจากกรณีที่เขาให้การภาคเศษเนี่ยนะคะที่บอกว่าไม่ได้ข่มขืนแฟน

ทำให้ตรงนี้แหละตำรวจสพสะดาว
ก็เลยยังไม่ปักเชื่อสำหรับปักใจเชื่อสำหรับคำให้การ
แล้วก็ตอนนี้ได้มีการประสานครอบครัวผู้เสียหาย
เพื่อติดต่อขอใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาล
ที่น้องอายุ สิบสอง ขวบแล้วก็ป่วยเป็นออทิสติกไปรักษาอาการ
เพื่อสรุปว่าสาเหตุที่น้องเนี่ย
เลือดออกจากอวัยวเพศมาจากการถูกคมคืน
กระทำชำราวหรือเปล่าแล้วก็ตำรวจเนี่ยนะคะลงพื้นที่
ไปที่รังรักของทั้งสองคนก็คือที่จุดเกิดเหตุเนี่ย
โอ้โหข้างฝาเนี่ยคุณผู้ชมเขียนเลยนะคะ
พี่หมอกถึงพี่หมอกก็คือชื่อผู้ก่อเหตุหัวใจหมอก
แล้วมีการลงวันที่นะจุดพบรักกันก็คือ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สี่ ปี หกหนึ่ง
จะรักพี่หมอกตลอดไปไปอยู่ในคุกด้วยกันนะคะ สาธุ
ไม่ตัวเล็กนะคะตัวใหญ่ด้วยนึกว่าจิตกรรมฝาผนังนะคะ
คุณผู้ชมหาดูได้ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ